มาดูเรื่องของอุบัติเหตุนี้ก่อนคุณผู้ชมฮะ
แล้วก็หนูน้อยวัยสี่เดือนฮะ
รอดตายออกมาจากรถที่กำลังไฟลุกไหม้
และชาวบ้านชาวช่องพยายามที่จะเอาน้ำไปดับนะฮะ
คุณผู้ชมดูเหตุการณ์รถที่ไฟกำลังลุกไหม้คันนี้หน่อย
นะฮะ

เหตุการณ์นี้เป็นเหตุระทึกที่เกิดขึ้นที่หน้าโรงพยาบาลตรังนะคุณนะ
โอ้โหชาวบ้านชาวช่องพลเมืองดี
พยายามนะเอาน้ำมาคนละขันสองขันคนละถังสองถัง

และคนในโรงพยาบาลทั้งผู้ป่วยทั้งญาติผู้ป่วย

ใช่ฮะสาเหตุเกิดจากอะไรเนี่ยนะฮะ

ควันหรือว่าไฟมันลุกไหม้จากห้องเครื่อง
และทีนี้มันงัดกระโปรงหน้าขึ้นไม่ได้
ใช้เวลาในการงัดกระโปรงหน้าตั้งนานนะฮะ
แล้วก็พยายามฉีดน้ำอัดเข้าไปตรงกระโปรงหน้าแบบนี้

คือหลังจากที่ชาวบ้านเห็นว่ารถคันนี้
หมายเลขทะเบียนบ่อใบไม้บ่อใบไม้เจ็ดเก้าสี่เจ็ด

ซึ่งจอดติดเครื่องยนต์อยู่หน้าโรงพยาบาลตรัง
ตำบลทัพเที่ยงเขตเทศบาลนครตรังนะครับ

ส่วนคนในโรงพยาบาลก็ตกอกตกใจ

ทีนี้เจ้าหน้าที่ปพในพื้นที่

เข้ามาสกัดเพลิงไหม้ในครั้งนี้นะครับ

ถึงสามารถที่จะระงับเหตุเอาไว้ได้

เจ้าของรถก็คือนายจรรย์หนูรอดอายุห้าสิบเอ็ดปี
นะฮะเล่าให้ฟังคือเมื่อคืนนี้ประมาณสักทุ่มกว่า
เขาขับรถมาที่โรงพยาบาลตรัง
มาด้วยกันห้าคนก็คือมีนายจรรย์คนขับเจ้าของรถเนี่ยนะฮะ
มีภรรยาของเขามีลูกชายวัยสิบหก

จะมาโรงพยาบาลเพราะหลานตัวเล็กคนหนึ่งถูกตะขาบกัด

เมื่อมาถึงหน้าโรงพยาบาลริมถนนตรงนี้
ตัวเขาเองกับภรรยาได้เอาหลานที่โดนตะขาบกัด

และทีนี้ก็ปล่อยให้ลูกชายวัยสิบหกปีนะฮะ
อุ้มหลานสาวอีกคนวัยสี่เดือน
นั่งรออยู่ในรถโดยสตาร์ทเครื่องยนต์เอาไว้นะคุณฮะ
จู่มีกลุ่มควันพวยพุ่งออกจากห้องเครื่อง
ชาวบ้านชาวช่องคนในโรงพยาบาลตกออกตกใจ
วิ่งมาบอกเขาที่เขาอยู่ในโรงพยาบาลนะฮะ
เขาก็รีบวิ่งออกมาดูทีนี้ไม่รู้จะทำยังไง

คือทั้งลูกชายวัยสิบหกกับหลานสาวสี่เดือน
แต่โชคดีนะคุณที่ลูกชายวัยสิบหกมีสติ

ที่อุ้มเด็กสี่เดือนออกมาจากรถได้

จรรย์บอกว่ารถคันนี้เป็นรถมือสองใช้มาเจ็ดปีแล้วนะ

และเข้าเช็คระยะที่อู่อย่างต่อเนื่องนะ
รู้สึกงงกับตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ไม่รู้ว่าสาเหตุมันเกิดจากอะไรกันแน่นะครับ
แล้วก็รถมีเพียงพรบแต่ไม่มีประกันภัยอีกต่างหาก

เขาบอกไม่เป็นไรช่างมัน
เพียงแค่ลูกวัยสิบหกกับหลานสี่เดือนปลอดภัย

ใช่ค่ะก็ต้องไปหาสาเหตุนะ
ว่ามันเกิดจากอะไรทำไมถึงเป็นแบบนี้นะคะ